คุณผู้ชมคะไม่ใช่แค่พวกเราที่ดีใจนะ
ไม่ใช่แค่เราสองคนคือเชื่อว่าทุกคนนั่นแหละ

คนบันเทิงเน็ตไอดอล
เขาก็มีการโพสต์มีการพูดถึงเรื่องนี้กันด้วย

รายนี้นี่นะเขามีคนติดตามอยู่เยอะเลย
ติดตามอยู่ประมาณห้าล้านแปดแสนคน
เขาก็มีการโพสต์คลิปวีดีโอ

ว่าเจอน้องแล้วแล้วก็ระบุข้อความด้วยนะ
บอกว่าดีใจมากยิ่งกว่าถูกหวย

ที่พี่ทุกหน่วยงานเข้ามาช่วยน้อง
แล้วก็บอกด้วยนะบอกว่าเก้าวันที่ผ่านมาเนี่ย
รู้สึกถึงพลังรู้สึกถึงแรงใจ

เอาไปดูคุณเก๋ไกสไลเดอร์ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูว่าเกจะดีใจขนาดไหน

นะครับซึ่ง test center เราเนี่ย
อยู่ข้างๆกับหน่วยปภตรงนี้นะครับ ทุกคนตั้งใจ เฮ้ย อะไร เฮ้ย เจอเด็กแล้ว
เจอเด็กแล้ว เจอเด็กติดถ้ำแล้ว

เมื่อวานนอกจากหลายคนจะตะโกนเสียงดังแบบนี้แล้ว
แต่หลายคนก็เป็นแบบร้องไห้ออกมาเลย
นี่ดูจังหวะที่น้องเก๋เขาไปปลุกคุณยาย

จริงปลอดภัยด้วย

ยาย ลงไปบอกนั่งดิลงไปนั่งดิ

แล้ว ฮะฮะฮะ เจอเด็กแล้ว จริงปลอดภัยด้วย ก็จริงดิลองไปดูดิลองไปดูดิ ยายอันนี้ยายเอาจริงยาย จริงป่ะจริงป่ะ
ไม่แสดงแล้วเนี่ย ยายสะดุ้งอะไรขนาดนั้นล่ะ ยายลองไปดูเนี่ยตาเนี่ย ไม่เชียร์บอลเลยเชียร์ทีมหมู
มี่นะเนี่ย มันหลอกเปล่าวะเนี่ย ไม่ได้

ไม่รอดไว้ไม่เจอวันนี้ไม่รู้เจอวันไหนแล้วเนี่ย
บอกยายไม่ได้แสดงยายดีใจจริง
ใช่เพราะว่าคุณยายของน้องเก๋เขาติดตามข่าวนี้ตลอดเลยนะ
นี่ค่ะก็เลยเป็นความดีใจ

อย่างดีเจนุ่นนัชชานันพีรณรงค์
นี่แหละเป็นภาพที่คุณพ่อเป็นหนึ่งในทีมดำน้ำ

แล้วก็บอกเธอบอกด้วยนะบอกว่าพ่อโทรกลับมาแล้ว

เป็นที่สูงทางออกเดียวก็คือปากถ้ำต้องดำน้ำออกมา
ตอนนี้สงสัยว่าจะเปลี่ยนให้อีกทีมเข้าไปเรียบร้อยแล้ว

ในอินสตาแกรมของทั้งศิลปินนักแสดงก็โพสต์ข้อความดีใจเนี่ยไหม

อย่างคุณชมพู่อารยาเนี่ยก็โพสต์บอกว่าขอปรบมือให้กับทุกฝ่าย
อย่างคุณลิเดียก็ติดแฮชแท็กว่ารอดแล้วลูก

ก็เป็นแคปหน้าจอตอนที่คุณทัศนัยรายงานเลยหน้าจอไทยรัฐทีวีนั่นแหละ

คุณทัศนัยแล้วก็ทีมข่าวของเราทุกคน
ได้มีการทั้งรายงานสดมาแล้วก็ไลฟ์สดมา
คุณทัศนัยคุณวัชรีคุณนัทพงศ์
คุณอรพันธ์ คุณอะไรอีกฮะ คุณระวีการ คุณภูริพัฒน์ที่ไปอยู่ที่นู่น
รวมถึงทีมข่าวทุกคนกองบกทุกท่านช่างภาพทุกคน

ที่คุณทัศนัยได้ไปจ่อไมค์พูดคุยกับทุกสำนัก

รอคอยทุกวินาทีในการที่จะได้รับข่าวดี
คืออยากรายงานข่าวคำว่าเจอแล้วเนี่ย

แล้วเมื่อวานทีมข่าวของเราร้องไห้กันหมดทุกคนเลยคุณ
ที่แรกคุณทัศนัยเขาก็ถามไง
ไลน์มาถามในกลุ่มผู้ประกาศบอกว่าถ้าเกิดว่าแบบผมเจอแล้วแบบ
ร้องไห้จะทำยังไง

ไปเกาะติดเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งแล้ว
นี่แหละครับความดีใจของแต่ละท่านเป็นอย่างไร
คุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกต่อกันหน่อย
ส่งข้อความในเฟซมาบอกต่อกันหน่อย
หลายคนบอกดีใจที่สุดในโลกน้ำตาไหลเลยนะครับ